อาจจะมีเรื่องเพราะว่า

เฮ้ย

มากินสลัด

ก็ไม่รู้ครับกล้องวงจรปิดจับภาพ
บอมกับบอลแฝดเด้บอยแฝด

มีแบงค์ด้วยนี่ อ่ามีแบงค์ด้วยแบงค์เนี่ยโดนหนีวิ่งไล่ไป
คือบอมกับบอลเนี่ยนะครับเป็นแฝดกันมากับทิวรวมกันสามถือมีดวิ่งไล่ฟันกลุ่มคู่อริ
ตั้งแต่กลางซอยไปถึงปากซอยนู้นน่ะนะจนมาถึงหน้าร้านยำแห่งหนึ่ง
จากนั้นในแบงค์นะครับซึ่งโดนไล่ฟันเมื่อกี้ที่ดอมเห็น
ก็คว้าเก้าอี้จวนตัวแล้วเว้ยไม่รู้ทำไงเว้ยนะเอาเก้าอี้ครับ
เก้าอี้หน้าร้านจะฟาดสู้จะสู้ว่างั้นเถอะชุนละมุนเนี่ยคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ซอยหมู่บ้านวิเศษสุขนครตะบนพันท้ายนรสิงห์อำเภอเมือง
จังหวัดสมุทรสาครครับทุ่มครึ่งยี่สิบสองตุลาคมที่ผ่านมา
ต่อมาเฟซบุ๊คผู้ใหญ่เอี่ยงนะโพสต์คลิปเหตุการณ์
ขณะที่ตำรวจสภโคกขามนะครับเข้าระงับเหตุ
ทั้งสองฝ่ายโวยใส่กันเฮ้ยมึงก็เริ่มก่อนเฮ้ยไม่ใช่มึงก็เริ่มก่อน
ขออภัยคุณผู้ชมผมเล่าให้เกิดอรรถรสนะก็เลยเชิญตัวทั้งหมดไปสอบสวนที่โรงพัก
เมื่อวานนี้นักข่าวลงพื้นที่จุดเกิดเหตุครับพบกล้องวงจรปิดนะครับ
ตอนทุ่มยี่สิบ กลุ่มของนายแบงค์เนี่ยก็นั่งตั้งวงอยู่หน้าบ้าน
ตั้งวงไม่ได้ลำไทยนะตั้งวงคืออะไรดอม ดื่มไม่ได้พี่ลำไทยนะ ดื่มมาสิ
จากนั้นนายนนท์นายนนท์และนายจีหลานของนายแบงค์ก็ขี่รถกลับมา
จากนั้นต่อไปอีกคู่แฝดนะครับคู่แฝดบอมบอลบวกนิทิว
ก็ขี่รถมาจอดหน้าบ้านก็เริ่มมีปากเสียงกัน
แล้วหลังจากนั้นก็ขี่รถหายไปสักแป๊บนึงสักแป๊บนึงไม่นาน
ไม่นานกลุ่มฝาแฝดก็วนกลับมาคราวนี้มีอาวุธด้วยไล่ตีกันตามในคลิปที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละครับ ในธนาคาร
ผู้ได้รับบาดเจ็บที่คว้าเก้าอี้จะสู้เขาเนี่ย
พี่ผมมานั่งดื่มกินของผมอยู่หน้าบ้าน
หลานสองคนขี่รถกลับมาจากซื้อของ
แล้วก็มีคู่กรณีตามมาแล้วมาโวยใส่

กลับไปเพราะไม่อยากมีเรื่องแต่อีกฝ่ายย้อนมาทำร้ายคุณผู้ชม
แล้วเขาถูกฟันเข้าหลังเลยนะเย็บอะพี่ห้าเข็ม โอ้โห
ในบอมครับหนึ่งในฝาแฝดเล่าบอกว่าไอ้นนท์เนี่ยพี่ฟังผมบ้างพี่ได้อะมาเล่ามา
ไอ้นนท์น่ะไอ้นนท์หลานแบงค์อะนะมันมักจะขี่มอเตอร์ไซค์มาผ่านหน้าบ้านไม่พอพี่
หน้าบ้านแล้วมันจอดมันจอดแล้วมันเบิ้ลมันเบิ้ลแล้วมันยกล้อ
แล้วมันเอียงใส่ด้วย น้ำแข็ง ไม่ หรือว่า รถเครื่องมันดับพอดีหรือเปล่าก็เลยต้องเบิ้ล ซะหน่อย
โอ้โหมันไม่มันไม่ดับเลยเพราะมันสามารถเบิ้ลเครื่องโชว์ต่อได้เลยนะแล้วยกล้อด้วย
โอ้พวกผมก็นอนกันไม่ได้ดิก่อนเกิดเหตุยังแวะมาเบิ้ลอีกนะ
นะผมก็ขี่รถตามไปแหละไปถามว่าทำเพื่ออะไรผมไม่เชื่อหรอกถามเพราะขนาดนี้
ดอมเชื่อไหมตามไป นายนายทำเพื่ออะไรเหรออะไร น่าจะใช้คำอื่นอะ
นี้ด้วย ไม่ใช่เมื่อวานครั้งแรก ไม่ใช่ครับ ครั้งครั้งแรกเลย อ่า ครั้งครั้งแรกก็ตอนมองหน้าบิดรถ อ๋อคือเมื่อวานแค่มาบิดรถแต่ก่อนหน้านี้คือมายกล้อเลย ใช่ นี่แหละแม่น้องนักข่าวไม่ถามไม่พี่หน่อยว่าตกลงใช้คำว่าอะไร

นายนายมาทำเพื่ออะไรอะเอออย่างไรก็ตามคดีนี้นะครับ
ตำรวจดำเนินคดีทั้งสองฝ่ายฐานร่วมกัน
ร่วมกันทะเลาะวิวาสและพกพาอาวุธไปในทางสาธารณะ
ส่วนไอ้ที่โดนทำร้ายฝ่ายคนเจ็บบอกไม่เป็นไร
เดี๋ยวผมจะแจ้งความเพิ่มเองครับพี่นักข่าว